เดี๋ยวพาไปที่จังหวัดพยาวนะครับไปดูกิจกรรมนี้เป็นงานกิจกรรมจิตอาสา
เราทำความดีด้วยหัวใจเป็นกิจกรรมที่เขาร่วมกันพัฒนากวานพยาวนะครับ
ที่จังหวัดพยาวครับไปเจอกับท่านนี้ครับนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวโด่งดังมากท่านนี้เห็นหน้าแล้วคุ้น
จำได้ใช่ไหมเป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายด่งดังมากในช่วงของการที่
ทีมหมูป่าคาเดมี่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตอนนี้ท่านย้ายมาเป็นผู้ว่าจังหวัดพยาวนะครับ
แล้วก็มาเปิดงานนี้กิจกรรมนี้นะครับก็คือกิจกรรมจิตอาสาพัฒนากวานพยาวครับ
ปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็ถนนสายรอบกวานพยาวฝั่งตะวันตก
เขาจัดกันที่บริเวณหาดอิงกวานอำเภอเมืองพยาวจังหวัดพยาวนะครับ
โดยทางอำเภอเมืองพยาวก็ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ทุกภาคส่วนแล้วครับ
ประกอบไปด้วยหน่วยงานราชการต่างและประชาชนจิตอาสาอำเภอเมืองพยาวนะครับ
งานนี้เขาจัดแบบไหนรู้ไหมเป็นแบบประชารัฐร่วมใจ
เพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาพิเศษจัดขึ้นนะสามโครงการด้วยกัน
มีอะไรบ้างหนึ่งเลยครับก็คือโครงการฟื้นฟูและพัฒนาลำน้ำคูคลอง
เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตเฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะครับ
แล้วก็โครงการที่สองก็คือโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งถนนเฉลิมพระเกียรติ
โครงการสุดท้ายคือโครงการสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติครับ
ก็เป็นการร่วมกันนะครับ
บำเพ็ญสาธารณประโยชน์กำจัดวัชพืชที่กีดขวางทางน้ำอันนี้สำคัญมาก
แล้วก็ทำความสะอาดคูคลองบริเวณกว้านพยาวและปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์เพื่อ
อีกทั้งเพื่อเป็นการปรับปรุงพื้นที่กว้านพยาวฝั่งตะวันตก
ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม
เป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาเที่ยว
ทัศนียภาพที่งดงามของกวานพยาวนะครับ
ก็เริ่มกิจกรรมพร้อมกันทั้งห้าจุดนะครับ
สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ครอบคลุมพื้นที่ห้าตำบล
ระยะทางกว่าสิบสองกิโลเมตร
ก็มีประชาชนแล้วก็จิตอาสามาร่วมโครงการ
กว่า สามพันห้าร้อย คนเลยทีเดียว
เป็นกิจกรรมดีที่จัดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือนะ
ของทั้งประชาชนแล้วก็หน่วยงานภาครัฐในพื้นที่นะครับ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นวาระสำคัญ
ถือเอาโอกาสมหามงคลตรงนี้แหละมาทำความดี
ทำความดีด้วยหัวใจนะคะคุณผู้ชม